ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่ไทยรัฐทีวีจับมือกับสนุก ดอทคอม จัดทำโพลสำรวจความคิดเห็นให้คุณผู้ชมมาร่วมโหวตกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะให้คุณผู้ชมนะคะร่วมโหวตว่าข่าวไหนคือที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และสะเทือนใจสะเทือนวงการบันเทิงมากที่สุดจาก ห้า อันดับดังต่อไปนี้ค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีข่าวร้อนประเด็นดังของคนในวงการบันเทิง
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบไม่ได้พักหายใจกันเลยนะคะ แต่ข่าวไหนคือข่าวที่สะเทือนวงการ
และได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุดแห่งปีจาก ห้า ข่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง แตงโมโตโน่สะบั้นรัก ฝ่ายหญิงช้ำหนักกินยาหวังปลิดชีวิต สอง นักร้องนักดนตรีในตาเศร้า สิงห์มุสิกพงศ์กระโดดตึกจบชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปี สาม พระเอกชื่อดังปอทฤษฎีป่วยหนักจากโรคไข้เลือดออก
รามาธิบดีระดมทีมช่วยชีวิต สี่ สองนางเอกแถวหน้าใหม่แพนเค้กยุติสัญญาวิกหมอชิตผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระพร้อมจับตาดารายุคใหม่ไม่ขอมีสังกัดมากขึ้น
ห้า คู่รักวัยรุ่นบี้กุ๊บกิ๊บประกาศป่องก่อนแต่ง ขอโทษสังคมทำผิดประเพณี
แต่ไม่ใช่ความผิดพลาด คุณผู้ชมสามารถร่วมโหวตได้ที่
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะ
แล้วมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันว่าผลโหวตข่าวไหนสะเทือนวงการบันเทิงมากที่สุดประจำปี สองพันห้า
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
แต่ละข่าวแต่ละเรื่องเนี่ยสะเทือนใจทั้งนั้นเลยนะคะยังไง ก็อย่าลืมโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ